ตาบันดาลโทษะค่ะใช้มีดอิโต้ฟันคุณยายจนกระทั่งคุณยายเสียชีวิต
และวันนี้ตำรวจภูทรบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำก็ควบคุมตัว
คุณตาคนนี้ก็คือตาจรจับประโคนอายุแปดสิบสี่ปี
มาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่ไปก่อเหตุใช้มีดอิโต้
ฟันคุณยายงอนขันประโคนอายุเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านเลขที่สี่สิบสองหมู่สิบห้า
บ้านตาอีตำบลบ้านกรวด เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อน
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองนะคะ ตาจรเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาให้การ
กับตำรวจบอกว่าตัวเขาแล้วก็ยายงอนก็คือเป็นภรรยาเนี่ย
ต่างฝ่ายก็เคยมีครอบครัวกันมาแล้ว และเพิ่งกันเอ่อ
จะมาอยู่กินแบบฉันสามีภรรยาได้สักประมาณห้าปีที่แล้วเอง
แสดงว่าเพิ่งมาคบกันตอนที่คุณตาจรเนี่ยอายุเจ็ดสิบเก้า
และคุณยายงอนเนี่ยอายุหกสิบเก้า ใช่
มาคบกันตอนแก่แล้วปัจจุบันเนี่ยตาจรอายุแปดสิบสี่
คุณยายงอนอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะ
และระหว่างที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเขาก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยค่ะ
ครั้งล่าสุดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ก็ไปมีปากเสียงกันอีกนะ
พอมีปากเสียงกันปุ๊บยายงอนเนี่ยก็เลยงอนค่ะ
หนีหนีไปอยู่ที่บ้านลูกสาวก็คือบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุ
หนีไปอยู่บ้านลูกสาวจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
คุณตาจรตัดสินใจตามไปง้อยายง่อนซึ่งเป็นภรรยา
ง้อเนี่ยเพราะว่าคิดถึงเพราะว่าตัวเองเหงาด้วย
เนื่องจากว่าอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่พอไปง้อเนี่ย
ตาจรถูกยายงอนปฏิเสธไม่ยอมคืนดีด้วย
งอนบอกว่าเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะคืนดีเนี่ย
ต้องกลับไปซื้อทองคำหนักหนึ่งบาทมาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปด้วย
จรบอกว่าฉันไม่มีหรอกฉันมีเงินสดเพียงสามพันบาท
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วค่ะคุณผู้ชม จนกระทั่งฝ่ายตาจรเนี่ย
เกิดความโมโหเกิดบันดาลโทษะไปคว้ามีดอิโต้ที่ถือมาด้วยเนี่ย
ฟันท้ายทอยยายงอนไปหนึ่งครั้งจนกระทั่งยายเนี่ยล้มฟุบไปที่พื้น
แล้วหลังจากนั้นก็ฟันอีกสองครั้งค่ะฟันเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็หน้าอก
จนกระทั่งยายงอนเสียชีวิต ทีนี้เนี่ยตำรวจก็สอบปากคำตาจรเนี่ยนะคะ
จรบอกว่าก็จริงแล้วไม่มีเจตนาจะฆ่าภรรยานะ
แต่ว่าด้วยความโมโหทำให้ระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ด้วยตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกเสียใจ
แล้วก็สำนึกผิดนะที่กระทำการรุนแรงไปเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

คุณตาบอกว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้
แล้วก็ก่อนที่จะใช้อิโต้ฟันไปที่คุณยาย
ก็ไปทำร้ายร่างกายคุณยายด้วยหนึ่งครั้ง
คุณยายก็เลยไม่อยากกลับไปด้วยไงคะ
พอไม่อยากกลับไปตัวเองก็เลยโมโห

อิโต้ฟันไปจนกระทั่งคุณยายเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจเองก็ได้มีการแจ้งข้อหาคือ

แล้วก็เตรียมที่จะนำตัวตาจร
ไปขออำนาจศาลจังหวัดนางรอง
ฝากขังเป็นผลัดแรกในวันพรุ่งนี้
โถคุณตาอายุแปดสิบสี่แล้วนะ